คุณแต๊งพงศกร นี่เป็น อดีตแฟนของคุณแตงโม

หลังจากเกิดกรณีการเสียชีวิตของคุณตังโมเนี่ย
คุณแต๊งพงศกรเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาแสดงความเห็นเรื่องคดีของคุณแตงโม
จนคืนวันที่แปดมีนาคมคุณแต๊งนะฮะ
บอกว่ามีใครก็ไม่รู้ส่งมีดไปที่บ้านแม่ของคุณแต๊ง
ตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อน
แล้วตรวจสอบไปยังบริษัทขนส่งด้วยเพื่อหาที่อยู่ของคนที่ส่งมีดไปให้
คุณแต๊งพงศกรยอมรับว่า ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกหวาดกลัวอะไร
และต้องการให้คดีนี้คดีของคุณแตงโมเนี่ยมีความยุติธรรมเกิดขึ้น
นี่นะฮะ ทนายกฤษณะ ศรีบุญพิมพ์สวยทนายความของ คุณแม่คุณแตงโม
ที่แต่งตั้งมาดูแลคดีของลูกสาวออกมาเปิดเผยกับเราเมื่อวานบอกว่า
มีนาคม นะมีรถตู้ขับติดตามตัวเองเลยนะฮะด้วยความสงสัย
แกล้งขับไปหลบในปั๊มน้ำมัน ปรากฏว่ารถตู้คันนี้ขับตามมาอีก
ถึงขั้นขับมาจอดประกบเลยนะ สาเหตุคาดว่าอาจจะเป็นคดีของคุณแตงโมหรือเปล่า ค่ะ
แต่สุดท้ายวันนี้ทนายกฤษณะบอกแล้ว บอกว่าเอาตรวจสอบไปแล้ว
เข้าใจผิด อ่าอ้าวนี่ ลองไล่เรียงให้นะฮะ เข้าใจผิดเอง